นิทัศกาลฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีทีมชาติไทยนะครับ
ซึ่งก็ทำรายได้จากการประมูลได้ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
งานนิทัศกาล หนึ่งร้อย ปีทีมชาติไทยวันที่ สอง นะครับ
ยังคงมีแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยเข้าร่วมงานกันอย่างคับข้าง

นำโดยทศตวรรณศรีปาน ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล ดุสิตเฉลิมแสน
รวมทั้งธนาชนะบุตรกับปกเกล้าอนันต์นะครับ
จากนั้นเข้าสู่ไฮไลท์ที่การประมูลของที่ละลึกทีมชาติไทยพร้อมลายเซ็น

ราคาประมูลเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาท
โดยนายวัชละวัชลพลประธานกรรมการบริหารบริษัททริปเปิลวีบอสคาร์จำกัด
และผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี

ชุดฟุตบอลโลก สองพันสิบห้า ที่แคนาดาครบทีมนะครับ
โดยประมูลได้ในราคา สามหมื่นสองพัน บาท

ถูกประมูลไปในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
เสื้อทีมชาติไทยสีแดงพร้อมลายเซ็นครบทีม

พร้อมลายเซ็นครบทีมประมูลในราคา สามหมื่นสองพัน บาท

ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยพร้อมลายเซ็นนะครับ
ถูกประมูลไปในราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
สำหรับรายได้จากการประมูลทั้งหมดนะครับ
จะนำไปมอบให้พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย
ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ต่อไปครับ